หนุ่มนอนตายปริศนาด้วยท่านิพพานรู้จักท่านิพพานไหม เออ
นอนตายแบบนี้อยู่กลางป่าครับ
เหตุการณ์จริงเกิดขึ้นในรอยต่อของปราจีนบุรี
เหนื่อยมากนะกว่าจะไปกู้ร่างกู้ศพครั้งนี้ได้
เพราะเข้าไปเนี่ยสิบสองกิโลออกอีกสิบสองกิโล
อะไรแค่ยี่สิบสี่กิโลเหยียบปื๊ดเดียวก็ได้แล้วไม่

กิโลไปกลับ ยี่สิบสี่ กิโลเนี่ยคือการขึ้นเขาลงห้วย
ดังนั้นกว่าจะช่วยนำร่างผู้เคาะร้ายรายนี้ออกมาได้
ครึ่งวันเต็มฮะ
กิโลเมตรไปกลับ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร หก ชั่วโมงกว่า
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานเนี่ยเขาลาดตะเวน
แล้วก็ไปเจอศพศพปริศนาสวมเสื้อยืดสีม่วง
กางเกงขาสั้นสีดำสูงประมาณสัก๑๕๕เซนติเมตร
อายุล่ะก็รุ่นใหญ่แล้วล่ะ

แต่ลักษณะการตายผิดแปลกแผกธรรมชาติมาก
คือตายคล้ายท่านอนสายญาตินอนท่านิพาน
คือคนสันนิษฐานแบบนี้ท่านอนคล้ายท่านิพพาน
แต่สภาพผิวหนังเริ่มแห้งกรังแล้ว
สันนิษฐานน่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวัน
ดูสภาพเบื้องต้นไม่เจอร่องรอยการต่อสู้
ถูกทำร้ายร่างกายใดทั้งสิ้นอาวุธล่ะ
อาวุธยุทธโปรกรณ์ในการจะเข้าไปหาของป่า

มีอย่างเดียวคือคันเบ็ดตกปลา

เรื่องเดียวคือเขาหลงป่าแน่

แล้วหลงป่าหาทางออกไม่เจออดข้าวหิวข้าว
ตายในนี้หรือสองก็หลงป่า
แต่เป็นคนสติไม่สมประกอบ
และเดินเข้ามาในป่าและเกิดอาการหลงป่า

คือออกจากพื้นที่ไม่ได้ก็เลยมาตายในจุดนี้
ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยก็เลยต้องมีการนำร่าง
ชนะสูตรพลิกศพเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลต่อไป
แต่ว่าการตายครั้งนี้เป็นการตายที่ค่อนข้างแปลก
ด้วยการตายท่านิพพานฮะ